ไปต่อกันที่หนุ่มมาสเซอร์หนุ่มเป้อารักษ์

เขาหันมาพึ่งสายมูเตลูกับเขาเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
วันก่อนเนี่ยค่ะหนุ่มเป้เนี่ยเขาเดินทางมาเยี่ยมกองคัดแยกปริศนียบัตรไทย

หล่อมากออร่าดีมากนะคะ
ทีมข่าวก็เลยขอดูพระขุนแผนรุ่นเป้อารักษ์สัก

หนุ่มเป้เนี่ยเล่าให้คุณนัททีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราฟังนะว่า
จริงเนี่ยนะตัวเองไม่คิดเลยว่าจะมาสร้างพระอะไรแบบนี้
แต่ว่าค่ายมวยที่ตัวเองดูแลอยู่เนี่ยดันอยากร่วมทำบุญกับวัดป่าเรไร
ก็เลยได้ร่วมสร้างขึ้นมามีหลายเกจิอาจารย์ดังมาปลุกเสกเลยนะคะ
วันบวงสวงเนี่ยก็ทำกันยิ่งใหญ่เลยบรรยากาศนี่โอ้โหชวนขนลุกอยู่เหมือนกันนะคุณ

ใช่ค่ะหลังทำมาแล้วนอกจากจะได้ความสุขใจก็ยังแอบยอมรับแบบไกลๆเนาะ ว่าตัวเองเนี่ยอืมก็เริ่มจะมาสายมูเตลูกับเขาเหมือนกัน เพราะทำแล้วชีวิต มันก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวให้หนุ่มเป้เขาเล่าให้เราฟังหน่อยดีกว่าค่ะ ค่ะ อ๋ อ ค่ะ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
สร้าง ทำพิธีปลุกเสกพระขุนแผน รุ่นแสนสถานครับหรือว่าจะเรียกว่าขุนแผนลงนมบอยก็ได้คนสุพรรณเรียกว่าขุนแผนเป้อารักษ์ไปแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับ
ทำเสร็จแล้วเราก็มอบเงินให้วัดแล้วก็คนที่ซื้อเราก็จะรวบรวมเงินหลังจากที่เราได้เงินมาเราก็
แบบมอบให้วัดล่าสุดก็ไปสร้างห้องน้ำตอนแรกที่เพื่อนชวนผมเลยไม่ไม่อยากไม่อยากเลยไม่อยากจะทำเลยแต่ผมแขวนไว้เป็นเครื่องเครื่อง

ถ้าแขวนแล้วเราจะทำดีถ้าเราต้องสู้กับอะไรบางอย่าง
จังหวะที่เราจะต้องทำเนี่ยเราจะกล้าขึ้น
ถามว่าโชคดีขึ้นไหมชีวิตดีขึ้นไหม

นอกจากพระเสื้อแล้วเรายังทำกำไรข้อมือด้วยครับ

สุดท้ายก็คือที่ชอบล้อเขาเรื่องกำไรข้อมือมูเตลูตัวเองทำเอง

มูเตลูของจริงตัวจริงแหละ